เซลฟี่เป็นเหตุอีกแล้วนะคะสำหรับกรณีนี้
เขาวิพักษ์วิจารณ์กันมากเลยเป็นนุ่มชาวจีน
ไปขึ้นเครื่องจากกรุงปักกิ่ง
เป็นแอปแบบคล้ายสื่อโซเชียลมีเดียที่ดี ใช่ไหม
ใช่ถือปืนดูคุณดูในภาพ
ถือปืนอยู่บนเครื่องแล้วก็มีเพื่อนทำท่ากลัวด้วย
พอเผยแพร่ออกไปคนก็แชร์ไปเยอะแล้วสงสัยว่า

ทำแบบนี้มันอันตรายต่อผู้โดยสารคนอื่นหรือเปล่า
นี่แหละค่ะเป็นภาพที่ถูกเผยแพร่เอาไว้
ชายสามคนนี้ได้ถ่ายรูปเล่นกันบนเครื่องบิน
ซึ่งก็ออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติปักกิ่ง
ชายคนหนึ่งในภาพเนี่ยจะเห็นว่าถือสิ่งสิ่งหนึ่ง
ทำท่าทางคล้ายกับถือปืนอยู่ในมือ
เพื่อนทั้งสองคนก็แกล้งแสดงสีหน้าหวาดกลัวนะคะ
สื่อโซเชียลยอดนิยมของจีนนั่นเองค่ะ
แชร์ต่อกันเป็นจำนวนมากหลายคนเห็นแบบนี้ตกใจ

ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะส่วนใหญ่ก็ตกใจ
บางรายก็ตั้งคำถามว่านำปืนขึ้นเครื่องไปได้อย่างไรสามคนนี้
ขณะที่บางส่วนก็บอกว่าเอ๊ะดูดีปืนในภาพเนี่ย
น่าจะเป็นปืนปลอมหรือเปล่า

นั่นน่ะสิก็ดูตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้นะคะ
แต่เรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่มากกว่านั้นค่ะ
สำนักงานข่าวของจีนนะคะเขารายงานว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้รับรายงานจากสายการบิน
ว่ามีบุคคลแอบนำปืนขึ้นเครื่อง
และก็ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น
แต่จากการตรวจสอบในภาพเนี่ย

มันคือแบตเตอรี่ของคอมพิวเตอร์พกพาหรือว่า โน้ตบุ๊กค่ะ อ๋อ

ถูกต้องที่อยู่ข้างหลังของเครื่องแล็ปท็อปนี่แหละ
ก็ชายหนุ่มนำมาถือในมือนะคะทำท่าทางให้ดูคล้ายกับกำลังถือปืน
คือจริงเนี่ยตัวอันนี้เขาจะส่วนใหญ่จะไม่มีด้ามนะ
อันนี้ก็คือจับให้ดูเหมือนแบบเฮ้ยมันมีด้ามอยู่ข้างล่าง

ก็เลยทำให้หลายคนเข้าใจผิดแล้วก็ตกใจกันไป
สรุปโน้ตบุ๊กจ้าแบตโน้ตบุ๊กจ้า นะคะ
กฎระเบียบการบินพลเรือนของจีนเนี่ยจริงแล้ว
เขาระบุว่าอาวุธปืนมีดหรือสิ่งเทียมอาวุธทุกชนิด
แม้แต่ปืนปลอมเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งต้องห้ามนำขึ้นเครื่องบินนะคะ
ก็จำได้จริงมันเป็นความปลอดภัยขั้นสูง

ขณะที่แบบแอบมีมีปืนเล็ก ๆ อยู่ยังโดนเป็นเรื่องเป็นราวยิ่งใหญ่เลยนะคะ
ยังไงก็ตามชาวเน็ตจีนก็ยังคงแสดงความคิดเห็นว่า
แม้จะพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ปืนจริงหรืออาวุธปลอม
แต่ชายทั้งสามรายนั้นสมควรได้รับพิจารณาลงโทษตามกฎหมายด้วย
เพราะทำให้สังคมแตกตื่นตกใจ
เดี๋ยวนี้เครื่องบินจีนไม่ปลอดภัยแล้วเหรอเอาปืนขึ้นได้อย่างไร
นั่นสิแล้วเป็นภาพเผยแพร่ออกมาแบบนี้คนก็ตกใจกันนะครับ